กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูคดีรักต้องฆ่าหึงต้องแทง

ผัวใหม่ถูกผัวเก่าใช้มีดจ้วงแทงเสียชีวิตเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสามารถตามรวบตัวได้ที่บ้านพัก
สารภาพนะคะทำลงไปเพราะว่าหึงหวง
แม้ว่าจะเลิกลากับอดีตเมียรักไปแล้วนะคะ
แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันคือในความคิดเขา
ก็เหมือนกับไม่เลิกไงเพราะยังไปมาหาสู่กันนะคะ
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสภเมืองกาญจนบุรี
ควบคุมตัวผู้ต้องหาก็คือนายธีรพงศ์บุญสนอง
อายุยี่สิบห้าปีคนก่อเหตุนะคะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังก่อเหตุใช้มีด
จ้วงแทงนายกฤษดาแก้วสุขสายคือผัวใหม่
อายุ สามสิบเอ็ด ปีเสียชีวิตบริเวณริมถนนหน้าบ้านอดีตภรรยา
อยู่ที่ตำบลบ้านเก่าเมื่อค่ำวานนี้นะคะ
ก่อนที่จะถูกควบคุมตัวได้ที่บ้านพัก
นายธีรพงศ์ผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพ
บอกว่าเบื้องต้นที่ทำลงไปเพราะว่าหึงหวง
หลังจากที่เลิกรากับอดีตภรรยาก็คือ
นางไพรินปลาดเปลียวอายุสามสิบเอ็ดปีไปนานกว่าหนึ่งปี
แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันตลอดเวลานะแม้ว่าจะเลิกกันไปแล้ว
คืนวันเกิดเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์
ทำธุระกันกับอดีตเมีย
พอเสร็จธุระปุ๊บ นางไพรินเนี่ยก็ขี่รถไปส่งที่บ้าน
จากนั้นนายธีรพงศ์ได้ขี่รถจักรยายนย้อนกลับไปที่บ้านของนางไพริน
ไปจ๊ะเอ๋ไปเจอกับผัวใหม่ค่ะก็คือนายกฤษดาซึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับอดีตเมียของตนเองที่หน้าบ้าน
ก็เลยทำให้เกิดอาการไม่พอใจแล้วก็มีปากเสียงกันขึ้น
นายกฤษดาผู้ตายเนี่ยเถียงสู้ไม่ได้
ก็เลยคว้ามีดอิโต้เดินเข้ามาจะทำร้ายตัวเอง
นายธีรพงศ์เห็นท่าไม่ดีนะคะก็เลยไปเอามีดเนี่ย
มีดที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ยจ้วงแทงไปที่นายกฤษดาหนึ่งทีเท่านั้นเองนะคะ
้วงแทงไปที่บริเวณราวนมด้านขวา
นายกฤษดาล้มหงายไปค่ะแต่ก็ไม่ทราบจริงว่า
นายกฤษดาเนี่ยเสียชีวิต ก่อนที่จะหลบหนีไปอยู่บ้านญาติ
จนกระทั่งมาถูกตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวไว้ได้
พร้อมบอกว่าที่ทำไปเป็นการป้องกันตัว

ตำรวจใช้เวลาในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
จากนั้นก็นำตัวไปสอบสวนต่อที่สพเมืองกาญจนบุรี
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คุณผู้ชมเรื่องของอาการหึงโหดเนี่ยยังคงมีให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องนะคะ